เป็นเรื่องราวดีที่เกิดขึ้นกับนักแสดงสาวพันล้านใหม่ดาวิกานั่นเองนะคะ
ซึ่งเธอได้มีการโพสต์รูปภาพนะคะลงในทวิตเตอร์ส่วนตัวของเธอ
ซึ่งเป็นภาพของคุณพ่อแล้วก็คุณแม่

หลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยตัดสินใจแยกย้ายกันไปนะคะ
ซึ่งก็มีโอกาสได้เห็นทั้งคู่นั่งข้างกันแบบนี้

ไม่คิดว่าตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่แยกทางกัน
จะมีโอกาสได้เห็นทั้งคู่นั่งข้างกันแบบนี้

แต่กลับมาอยู่เพื่อลูกแค่นี้ก็ดีใจแล้ว

ความสัมพันธ์ของคุณพ่อคุณแม่จะไม่ใช่คนรัก
แต่การกลับมาเจอกันบ้างอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา
ก็คุ้มค่าแล้วสำหรับเธอค่ะ

แต่ว่าคือใหม่เหมือนเราเข้าใจค่ะ
เราเข้าใจหลายครอบครัวในปัจจุบันอย่างนี้ค่ะ

อยากให้กำลังใจแล้วก็อยากให้รู้ว่าแบบว่า
มันเป็นโมเมนต์ที่ดีมากค่ะ
เพราะว่านานมากแล้วเราไม่เห็นแบบเขามาอยู่เขาอย่างนี้

อยู่ด้วยกันแล้วก็ดูแลกันยามแก่ยามเท่าอย่างนี้น่ารัก
ใช่แล้วเราเห็นโมเมนต์แบบว่า
ที่เขาเป็นเพื่อนกันแค่นี้ก็โอเคแล้วค่ะ

โหเป็นครอบครัวแต่งงานใหม่กันไม่จำเป็นค่ะ
หมายว่าครอบครัวแต่ละคนมีความสมบูรณ์แบบที่แตกต่างกัน
ครอบครัวแบบใหม่อย่างนี้มันคือสมบูรณ์แบบที่สุดแล้วสำหรับใหม่

ที่โพสต์ให้แฟนคลับได้พอหอมปากหอมคอนะคะ
สาวใหม่ยืนยันว่าในนิตยสารก็ไม่ได้หวือหวามากมายเกินงาม
แต่อนาคตหากมีความพร้อมมากกว่านี้ก็ไม่แน่เหมือนกัน
ที่แฟนจะได้เห็นเธอถ่ายแบบเซ็กซี่แบบจัดเต็มค่ะ

อะไรอย่างเงี้ยแล้วทุกคนก็จะแซวยืนขึ้นมาจากน้ำ
ใหม่บอกไม่เอาแค่นั้นพอ
ยังไม่มีค่ะยังไม่มีเป็นชุดว่ายน้ำหรืออะไรอย่างนี้ค่ะแต่ว่า
เวลาไปเที่ยวทะเลอะไรอย่างนี้เราก็จะเราก็จะใส่ชุดว่ายน้ำปกติอยู่แล้ว
รอไปก่อนอีกแป๊บนึงนะอีกแป๊บนึง
ถ้าแบบถ้าพร้อมเดี๋ยวก็ถ้าอะไรมันโอเคอย่างนี้ค่ะ
ก็คงแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้จริง